ส่วนอีกหนึ่งคดีที่เกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะคะที่เราเคยรายงานกันไปแล้วล่ะ
ที่ว่ามีสาวโรงงานเนี่ยเข้ามาร้องเรียนว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะมีการตรวจร่างกายประจำปี
ก็จะมีทีมแพทย์ทีมพยาบาลเนี่ยเขามาที่บริษัทมาที่พื้นที่ของเรา แล้วก็มาตรวจเรา
สาวโรงงานนับสิบคนเขามาร้องเรียนว่าถูกหมอลวนลาม ถูกจับหน้าอก ครับ
คือตรวจจริงเนี่ยมันแค่แตะแต่อันนี้เขาบอกเขาถูกจับถูกรูปคลำ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นคดีความครบหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะ
ซึ่งอายการจังหวัดศรีคิ้วก็มีการตัดสินใจออกมาแล้วด้วยนะคะ

เป็นเหตุการณ์พนักงานสาวโรงงานในเขตอุตสาหกรรมนวะนครอำเภอสูงเนิน
จังหวัดนครราชศรีมา สิบสอง คนเลยนะคะ
ที่เขาแจ้งความดำเนินคดีกับนายแพทย์คนหนึ่ง
ระดับผู้อำนวยการโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังในข้อหากระทำอนาจารย์
อย่างที่บอกว่าเขาถูกล่วงเกินทั้งจับทั้งรูปทั้งคลำหน้าอก
ระหว่างตรวจสุขภาพในห้องมิดชิดแบบสองต่อสอง
ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ

อายการจังหวัดศรีคิ้วมีคำสั่งไม่ฟ้องนายแพทย์คนนี้
ซึ่งนายอานนท์จิตกูลอายการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานอายการภาคสาม
รักษาราชการในตำแหน่งอัยการจังหวัดศรีคิ้วเป็นผู้ลงชื่อในคำสั่งค่ะ
โดยระบุในหนังสือคำสั่งว่า
ตามที่พนักงานสอบสวน ความอาญาระหว่างพนักงานสาวรายหนึ่งและพวกอีก สิบเอ็ด คน
ผู้เสียหายกับนายแพทย์ผู้ถูกกล่าวหาเรื่องกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยใช้กำลังประทุษร้าย ซึ่งตำรวจควรเห็นว่าสั่งฟ้องนั้น
เรื่องนี้ได้มีคำสั่งยุติการดำเนินคดีเพราะผู้เสียหายถอนคำร้องทุกข์ค่ะ
ด้านนายแพทย์ผู้ถูกกล่าวหาบอกว่า
คำสั่งยุติการดำเนินคดีเป็นข้อพิสูจน์ชัดแล้วว่าตัวเขาเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็พ้นมลทินแล้ว
หลังถูกกล่าวหาในทางเสื่อมเสียต่อวิชาชีพแพทย์
ก่อนหน้านี้ผู้เสียหายเนี่ยเรียกร้องเงินค่าทำขวัญ ห้าแสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าขอสู้คดีดีกว่าและจะไม่เจรจาใดๆทั้งสิ้นเพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ยืนยันว่าเป็นการตรวจสุขภาพตามหลักมาตรฐานทั่วไปไม่ได้มีการล่วงละเมิดหรืออนาจาร
สุดท้ายอายการก็ไม่ได้สั่งฟ้องนะคะ